ความคืบหน้าให้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพท่าฉางจังหวัดสุราธานีได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนนึง
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้านแล้วก็บ้านหลังนี้อยู่กลางสวนยางพาราเลย
ผู้ชายที่ถูกยิงเนี่ยค่ะอายุสิบเจ็ดถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะคะ
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายเนี่ยก่อนที่จะถูกยิง
เขานั่งเมาน้ำกระท่อมกันอยู่ในบ้านแล้วคาดว่าน่าจะเป็นเหตุปืนลั่นค่ะ
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็พบศพในบ้านเนี่ยนะ
นอนเสียชีวิตอยู่คนเดียวเพื่อนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยหนีหายไปหมด
คาดว่าทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์น่าจะมีส่วนรู้เห็นด้วย
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเรวัตรัตนพิรมอายุสิบเจ็ดค่ะ
นอนตะแคงเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในบ้าน
บ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะอยู่กลางสวนยางพารา
สภาพศพก็คือถูกยิงด้วยปืนลูกซองเบอร์๑๒
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวาทะลุออกด้านซ้ายหลายแผลเลยค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงยีนขาสั้นสีดำ
เอวด้านขวาเหน็บซองปืนอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าปืนไม่อยู่มีแค่ซอง
นอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะแล้วก็ใกล้ใกล้กัน
มีโต๊ะพับแบบญี่ปุ่นตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ยมีมีดพกวางอยู่หนึ่งเล่ม
แล้วก็มีขวดน้ำกระท่อมมีน้ำเปล่าวางอยู่ด้วยนะคะ
ใกล้กับศพมีหัวกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทีเนี้ยค่ะทางผู้กำกับ
สพท่าฉางจังหวัดสุราธานีบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ทำให้ได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวผู้ตายกับเพื่อนอีกสามคนรวมแล้วสี่คนเขาดื่มน้ำกระท่อมกันอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ
แล้วก็ช่วงเช้า เพื่อนหนึ่งในสี่คนนี้ต้องออกไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ
ผู้ตายก็เลยอยู่กับเพื่อนอีกสองคนหลังจากเกิดเหตุ
เพื่อนคนที่เป็นคนเช่าบ้านโทรไปแจ้งกับตำรวจว่าผู้ตายเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ตำรวจมาตรวจสอบเจอแค่ศพของผู้ตายอยู่ในบ้าน
ส่วนเพื่อนหนีหายกันไปหมดแล้วนะคะ
ก็เลยคาดว่าเพื่อนในกลุ่มน่าจะรู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็มาเมากระท่อมกันอยู่ในบ้านหลังนี้
ล่าสุดวันนี้ค่ะตำรวจชุดสืบสวนสพท่าฉาง
ก็เลยคุยกับเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าตัวเขาเองที่เป็นเจ้าของบ้าน
ตัวนายเรวัตผู้เสียชีวิต นายสุภรักษ์ตรีสงฆ์หรือนายดำอายุยี่สิบห้าปี
และเพื่อนอีกคนนึงรวมแล้วสี่คน

นายเรวัตผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเป็นเจ้าของปืนค่ะ
เขาพกปืนมาด้วยแล้วตอนที่นั่งเมาน้ำกระท่อมกันอยู่เนี่ยนะคะ
เอาปืนออกมาให้นายสุภรักษ์เล่นปืน
ปรากฏว่าน่าจะพลาดนายสุภรักษ์ก็เลยทำปืนลั่นใส่นายเรวัตจนเสียชีวิต
แล้วนายสุภรักษ์ก็เอาปืนเนี่ยหลบหนีไป
เจ้าของบ้านก็เลยเป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจเบื้องต้นนะคะ
ทางตำรวจก็เลยมีการดำเนินการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
สารจังหวัดชายาออกหมายจับนายสุภรักษ์หรือในดำตรีสงอายุยี่สิบห้าปี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ก็ถ้าไม่ได้ทำแบบนั้นก็ต้องมามอบตัว ใช่ค่ะ
ก็มาแก้ข้อกล่าวหากับตำรวจอืม
ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ก็หนีหายกันไปหมดเลยอะ
เพื่อนที่เมาอยู่ด้วยกันทิ้งศพเอาไว้อะค่ะ